สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
สุดสัปดาห์นี้ถ้าใครมีแผนจะไปเที่ยวช่วงหยุดยาวนะคะ
สภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ค่ะคุณผู้ชม

แต่หลังเที่ยงไปคล้อยบ่ายไปฝนตกลงมาอย่างหนักค่ะ
บางพื้นที่อาจเกิดภัยธรรมชาติได้นะคะ
ซึ่งฝนที่ตกในประเทศไทยช่วงนี้เกิดจาก สอง ปัจจัยหลัก
นั่นก็คือลมตะวันออกบวกกับมรสุมฝนประจำฤดูนะคะ
ทำให้ประเทศไทยเกือบทั่วทั้งประเทศเป็นสีฟ้านะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าฝนตกลงมาหนักๆคุณผู้ชม
แสดงให้เห็นตรงนี้เลยเป็นสีฟ้าเข้มแบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้ชมที่อยู่ภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ
อย่าออกไปนอกบ้านต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากกันด้วย
คุณผู้ชมคะวันนี้เราไปดูฉากที่เหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์ฮอลลีวูด

เมื่อเมฆครึ้มได้ปกคลุมบริเวณเทพีเสรีภาพนะคะ
หลังจากนั้นก็มีฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาแบบนี้เลย
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะนครนิวยอร์กต้องเผชิญกับลมพายุฝนนะคะ

ที่ตอนนี้ยังคงระบาดหนักอยู่ในสหรัฐ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ